หลายคนตกตกตกอกตกใจเลย

ใช่เพราะว่าน้องชายของพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เหตุการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตำรวจก็เก่งเหมือนกันนะคะ

แล้วก็เอาของมีค่าทรัพย์สินที่โจรปล้นไปนะ
ก็เอามานะคะเกือบได้เกือบทั้งหมดเลยนะ
แถมคุณผู้ชมค่ะในระหว่างที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ

เพราะว่าอะไรน้องชายของพี่เปิ้ลเนี่ยนะ
เขาวิ่งตามโจรใช่ไหมแล้วเขา เกิดอาการหอบไง อ่า

ว่าตำรวจลาสเวกัสนั้นสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
ก็เป็นชายสองหญิงหนึ่งนะ
จับได้พร้อมของกลางครบหมดด้วย
โอ้โห อันนี้ก็ต้องชื่นชมคุณตำรวจจริงๆนะคะ
เราเองก็โอ้ตกอกตกใจนะคะ
เออแต่ก็ยินดีด้วยที่เหตุการณ์คลี่คลายไปนะคะ
เปิ้ลนาคอนก็โพสต์ถามเลยนะว่า
ใครพอจะรู้วิธีการว่าจะจัดการอย่างไร
คือตัวพี่เปิ้ลเองอยู่ทางนี้ก็เป็นห่วงน้องอยู่ทางโน้นอะ เนาะ เออ จ้ะ
อะไรตอนนี้ก็ทุกอย่างคลี่คลายไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ